คุณผู้ชมคะเรื่องนี้น่าเห็นใจคุณยายท่านนี้มากเลยค่ะ
อายุเจ็ดสิบสองเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่เพชรบูรณ์นะคะ
มีคนร้ายเป็นมิจฉาชีพมาหลอกกินข้าวฟรี
คือมานั่งกินที่ร้านสั่งกะเพราไข่ดาว
แล้วก็สั่งเหล้าสามขวดสั่งบุหรี่สองซอง

แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวที่สั่งใส่กล่องไปให้เจ้านายนะ

ยายทำกับข้าวเตรียมไว้เลยเดี๋ยวมีลูกน้องมากินอีกยี่สิบกว่าคน
แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้ไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยค่ะ

นี่คือคนร้ายที่มาก่อเหตุค่ะ
เป็นผู้ชายผิวดำแดงใส่เสื้อคอปกสีขาว
แขนยาวผมสั้นใส่หมวกสีแดงใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า
นี่คือร้านปากทางโภชนาในพื้นที่หมู่เจ็ด

ครับสั่งกระเพราเนื้อไข่ดาวราดข้าว
นั่งกินที่ร้านสั่งเหล้าขาวสามขวดใหญ่
สั่งบุหรี่สองซองสั่งใส่กล่องกลับไปอีกนะคะ
เป็นข้าวเปล่าสองกล่องแล้วก็ผัดกระเพราที่เป็นกับข้าวด้วยค่ะ
ทั้งหมดนี้รวมเป็นเงินเจ็ดร้อยบาทแต่ยังไม่จ่าย
บอกว่าเดี๋ยวขอเอาข้าวที่สั่งใส่กล่องไปให้เจ้านายก่อนนะ
แล้วไปแป๊บเดียวไม่เกินสิบนาทีเดี๋ยวกลับมาจ่ายเงินทีเดียว
ทำอาหารรอไว้เลยเดี๋ยวพาลูกน้องมายี่สิบสามคนมากินข้าวที่ร้าน
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้วหายไปเลย
คุณยายเลยโอ้โหโดนหลอกแน่
คุณยายประธานแสงอ่อนอายุเจ็ดสิบสอง
คุณยายบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นสิบสามธันวาคมตอนบ่ายสามโมงนะคะ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุคนนี้เคยมานั่งกินข้าวที่ร้านเราด้วย
เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบสองธันวาคม
ขับกระบะสีเทามาสั่งกระเพราไข่ดาว
วันแรกเขาจ่ายปกตินะนั่งกินที่ร้านก็จ่ายเงินสี่สิบห้าบาท
แต่หลังจากนั้นคุณยายบอกว่าทำไมกลายเป็นมิจฉาชีพไปได้ล่ะ
พอมาอีกครั้งกลายเป็นมาสั่งกะเพราไข่ดาวนั่งกินไปสามคำ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวหกโมงเย็นเตรียมทำกับข้าวไว้เลยนะ

เอาแกงป่าเนื้อหนึ่งหม้อใหญ่ผัดกระเพราเนื้อข้าวหนึ่งหม้อใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวพาลูกน้องมายี่สิบสามคน มากินข้าวที่ร้านยายนี่แหละครับ

คุณยายทำนะคะทำตามที่เขียนสั่งเอาไว้อะค่ะ
ทำอาหารรอเกอร์หมายความว่าความเสียหายทั้งหมดอะ
สิ่งที่เขามานั่งกินที่ร้านเหล่าที่สั่งบุรีที่สั่ง
ข้าวกล่องที่ถือกลับไปแล้วอาหารที่สั่งเพิ่มเนี่ยนะ
รวมแล้ว หนึ่งพันสามร้อย บาทคือความเสียหาย
คุณยายก็เลยบอกว่าเปิดร้านมาสองสามปีไม่เคยเจอกับเรื่องแบบนี้เลย

ยิ่งตอนนี้ขายของก็ไม่ค่อยจะดีเนอะ
แบบนี้ยังจะมาเจอเรื่องลักษณะแบบนี้อีกอะค่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยผมมากินข้าววันนั้นน่ะผมอร่อยนะเนี่ยเนี่ย
ผมจะมากินอีกเนี่ยยายว่างั้น

ว่าเขาจะสั่งของแบบเป็นแกงป่านะ

ฉันก็บอกว่าทำไมไม่จ่ายเงินก่อนแล้วหนู
เดี๋ยวตอนเย็นจ่ายทีเดียวเลยคิดรวมกันหมดทีเดียวเลย

ก็คิดแต่หนูมันขายไม่ค่อยดีอะ

น่าเห็นใจคุณยายมากเลยน้ำตาจะไหลเลยอะ
คุณยายบอกเครียดจนนอนไม่หลับเลยนะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดมันอาจจะไกลหน่อยอะนะ
แต่ไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับร้านอื่นอีกค่ะ
แสบจริง มาเที่ยวแรกเนี่ยจ่ายสี่สิบห้าบาทเหมือนมาล่อซื้อให้ยายไว้ใจก่อน ใช่